ถูกวินมอเตอร์ไซค์ไล่ไม่ให้มารับผู้โดยสาร
ชาวต่างชาติตรงนี้ เออถิ่นใครถิ่นมันหรือว่ามันไม่ถูก ค่ะ
กฎหมายอะไรจนมีปากเสียงกันคราวนี้นะฮะ
เกิดขึ้นใจกลางกรุงเลยฮะแถวสุขุมวิทย์
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรทางนั้นไม่ได้เดี๋ยวผมไปหยิบนู่นก็ได้พี่ให้เขาไป ดูต้องเดินไปนู่น โอเค

เมื่อผู้โดยสารเรียกผมผ่านแอปมาผมก็มารับไง
ส่วนพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็บอกก็ยกเลิกไปสิ
เดอร์หนุ่มคนนี้นะฮะมารับผู้โดยสารชาวต่างชาติ
หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์สิบเอ็ดนะครับ
เพราะว่าผู้โดยสารต่างชาติกดแอปเรียก
พอมาถึงนะเขาถูกวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นขี่มาประกบ
แล้วก็ไล่ไม่ให้รับผู้โดยสาร

เดอร์บอกว่าผมเข้าใจนะว่ารับหน้าโรงแรมไม่ได้
แต่นี่ก็อุตส่าห์ให้ลูกค้าเดินออกมาแล้ว

ให้ลูกค้าเขามีสิทธิ์เลือกบ้างเถอะครับ

สรุปแล้วเหตุการณ์จบที่ลูกค้าไม่ยอมยกเลิกคุณ
เพราะลูกค้าต่างชาติต้องการจะให้รายเดอร์ขี่ไปส่ง
ฝ่ายวินมอเตอร์ไซค์ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องยอมให้รายเดอร์หนุ่มคนนี้ไปส่งลูกค้า
อันนี้เท่ากับว่าลูกค้าเลือกของจริงเลย
เขาเลือกที่จะไปกับรายเดอร์ที่กดผ่านแอปมาเนี่ยนะครับ
ส่วนชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นแบ่งเป็นสองมุมนะคุณนะ
ฝั่งหนึ่งบอกว่าก็เห็นใจวินรับจ้างนะ
เพราะว่าพี่วินเองก็ต้องนั่งรอทั้งวัน
ก็จะคอยให้บริการลูกค้าตรงจุดที่มันกำหนดไว้นะ
ก็ไม่ได้มีรายได้จากทางอื่นเหมือนกับรายเดอร์นะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า

แต่ทีนี้มันเริ่มมาจากเรื่องของพวกข้อกฎหมายอะไรต่างเลยนะคุณนะ
ที่มีการถกเถียงกันบอกโอ้ข้อกฎหมายในการพิจารณาจุดจอดรถของพี่วิน
ต้องมีเสื้อวินมีค่าใช้จ่ายมีอะไรแบบนี้

มันมีหลายมุมมองในการถกเถียงกันนะฮะ